ในงานเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน
ในงานได้รวบรวมอาหารนานาชนิดที่ขึ้นชื่อ
อาหารดั้งเดิมของชนชาติไทย มอญ อิสลาม จีน และอาหารพื้นบ้าน อาทิ
ข้าวแช่หมอนเมืองปฐุมธานีก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
ข้าวยำสมุนไพรวุ้นดอกบัวเมี่ยงคำดอกบัวข้าวเกลียบมอนโบราณ
ด้านนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเผย
การท่องเที่ยวเชิงอาหารนั้นบ่งบอกถึงความเป็นมาของสังคม
และวัฒนธรรมท้องถิ่นของประเทศต่างๆที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและต่างชาติให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่นนั้น
ซึ่งผลให้การท่องเที่ยวนั้นขยายตัวมากขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจ
และยกระดับมาตรฐานอาหารไทยด้วย